ไปดูซิว่าเอ๊ะงวดนี้เนี่ย เลขไหนจะมา
เดี๋ยวพาไปดูกันก่อนพาไปดูต้นมะพร้าว

เขาบอกว่าเหมือนมีพญานาคโผล่มากลางลำต้นเลย
แปลกยังไงดูดูนี่
นี่แหละค่ะเป็นมะพร้าวแปลกต้นนี้เนี่ยนะคะ
ลักษณะคุณดูดีเขาบอกว่าเหมือนกับเสียญพญานาคเนี่ย

มะพร้าวต้นนี้อยู่ในพื้นที่บ้านกุดเวียนที่ตำบลตาพระยา

แล้วเมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะโอ้ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย
ชาวบ้านเนี่ยพากันไปดูจุดทูบ
ไหว้ขอโชคขอลาบอย่างต่อเนื่องนะคะ

ทั้งชาวบ้านทั้งต้นมะพร้าวและทั้งเจ้าของต้นมะพร้าว
เจ้าของเจ้าของต้นมะพร้าวเนี่ยอย่างคุณพี่วิมลเรือง
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเอามะพร้าวมาปลูกได้สองปีแล้ว

ว่าเอ๊ะทำไมเหมือนมีลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาคเนี่ย

ตอนแรกนะเห็นแค่หนึ่งเสียน
แต่พอมาช่วงต้นปีนี้

เหมือนกับพญานาคมีสามเสียนโผล่ออกมา
ชาวบ้านเขาก็เลยมาขอเลขเด็ดกันอย่างคึกคักเลยนะคะคุณผู้ชม
อันนี้ที่แรกเดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูที่ชนบุรีกันหน่อย
ที่ชนบุรีเนี่ยภายในหมู่บ้านเบญญาภาที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมือง
แปลกยังไงออกเครือออกลูกอยู่กลางลำต้น
แล้วเนี่ยยังไม่เห็นต้นกล้วยนะแต่เห็นบ้านเลขที่ก่อนเมื่อกี้
ใครจดทันใครแคปไว้ทันเลขนั้นนะคะ
แล้วพอไปดูดูสิคะคนที่มาดูเนี่ยก็แตกตื่น
โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคพากันไปส่องหาเลขเด็ดอะ
โดยเจ้าของบ้านอย่างนายรักเกียรติแล้วก็นางสาวอาลินแซ่หวง

เป็นต้นกล้วยเล็บมือนางปลูกมาห้าปีแล้ว
เมื่อวานนี้ให้คนงานมาทำความสะอาดมาทำสวน
แล้วก็มาเจอว่าทำไมเครือแล้วก็ผลมันออกมากลางลำต้น
ถามด้วยถามเจ้าของบ้านได้นับหรือเปล่าคะพี่ที่

บอกอ๋อนับจ้ะเมื่อวานนับได้สามหวีนะจ๊ะ

อาจจะไปดูที่สุพรรณบุรีกันต่อนะครับ
ชาวบ้านแห่ไปกราบไหว้ขอพรเทพเจ้าทันใจ
แล้วก็รูปปั้นขุนช้างภายในวัดไผ่แขกนะครับ
ตำบลดอนโพทองอำเภอเมือง
จงส่งผลให้บรรยากาศคึกคักไปตามกันนะครับ
ชาวบ้านพากันจ้องดูน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์
ที่ตั้งอยู่หน้ารูปปั้นขุนช้าง
ตีเป็นเลขแล้วครับเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชค
ด้านของพระครูใบดีกาดุสิตสุจินโนผู้ช่วยเจ้าอาวาส

ได้ทำรูปหล่อขุนช้างแจกญาติโยมที่มาร่วมทำบุญ
ซึ่งหลังจากญาติโยมนำไปบูชาแล้วปรากฏว่า
กิจการเจริญรุ่งเรืองครับแล้วก็มีโชคมีลาบ
โยมจึงเกิดศรัทธาสร้างรูปหล่อขุนช้างขนาดหน้าตักกว้าง
นิ้วสูงสามสิบนิ้วแล้วก็นำมาถวายที่วัด
โดยเพิ่งทำพิธีบวงสวงไปเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ซึ่งครั้งนั้นก็มีชาวบ้านส่องเลขเด็ดจากน้ำตาเทียน
แล้วนำไปเสี่ยงโชคอ้าวเขาว่ากันว่าถูกรางวัลกันหลายคน
ร่ำลือกันไปนะครับแล้วก็ทำให้มีชาวบ้าน
แวะมาขอพรจากรูปปั้นขุนช้างกันอย่างไม่ขาดสาย

เออแต่คนที่ตีถูกนั่งอยู่ข้างดิฉัน
เวลาที่เห็นอะไรที่เป็นอ่างแล้วก็มีเลขแบบนี้
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ

พาไปที่บ้านของน้องนินจา

ว่าพ่อแม่แล้วก็น้องชายของน้องนินจา

เพราะว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วมีรถมาชน
แล้วภาพที่น่าสะเทือนใจคือน้องยืนอยู่หน้า

ทีนี้น้องนินจารอดปฏิหาร

ไม่ได้ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปกับพ่อแม่แล้วก็น้องด้วย
แต่ที่น้องไม่ได้ขึ้นรถไปเขาให้สัมภาษณ์นะ
บอกว่าน้องนินจาบอกมีคนมากระซิบข้างหู

คนที่มากระซิบข้างหูเป็นผู้ชายสวมชะดานุ่งโจงกระเบน
มีสร้อยสังวานคล้ายกับเทวดาค่ะ
กระซิบบอกว่าไม่ให้น้องนินจาไปน้องเลยไม่ไป
น้องนินจาถ่ายทอดเรื่องราวเป็นการเขียน
เป็นการวาดให้ดูเลยว่ารักษณะแบบนี้พี่
ค่ะทีนี้ค่ะคุณป้าของน้องนินจา
คือคุณป้าเบนเจวันกองทรัพย์ก็เล่าให้ฟังนะ

เพื่อนบ้านที่เช่าห้องอยู่แถวใกล้กันเนี่ย
บอกว่าจะได้ยินเสียงเป็นเสียงเคาะประตู
แล้วก็เสียงของทั้งสามคนก็คือพ่อแม่
แล้วก็น้องชายของน้องนินจาแวะไปหา
ชาวบ้านเขากลัวเลยค่ะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
แล้วบรรยากาศรอบบ้านเนี่ยนะเงียบเหงาคุณผู้ชม
มีแค่คุณปู่ของน้องนินจาอยู่คนเดียว
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ถามค่ะถามเลขทะเบียนรถที่ถูกชน
ก็คือรถมอเตอร์ไซคันนั้นคือหมายเลขทะเบียน สี่สองเจ็ด ระยอง
แล้วที่ฝาข้างบ้านมีป้ายทะเบียนรถคันเก่า
คือหมายเลขหนึ่งกไก่งองูหกเก้าศูนย์หกระยองวางอยู่
แล้วทีนี้ข้างบ้านเนี่ยก็เขียนเลขสองสามสามเก้าเอาไว้ด้วย

ทุกอย่างเป็นเรื่องของความเชื่อ
แล้วก็เป็นเรื่องของความแปลกนะครับคุณผู้ชมครับ